เปิดปากกับภาคภูมิ
ได้ไว้ใจได้เราก็ทำงานร่วมกันมาเนาะถึงแม้จะมาเพิ่งมาอยู่ด้วยกัน เสียงผมไหมวันนี้ผมตั้งใจมารับนะ

เกิดขึ้นข้ามวันข้ามคืนนะครับตำรวจสันติบาลนายหนึ่งนะฮะ
สารวัตรนะครับก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งอยู่ในบ้านพักแถวสายไหมนะครับ
หมู่บ้านมั่นคงซอยจิรมกรนะครับในซอยสายไหมสี่สิบหกกรุงเทพ
ตั้งแต่ช่วงสายสายเมื่อวานนี้แล้วเที่ยงกว่าวันนี้เกือบบ่ายโมงเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็สามารถ บุกเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปได้ตัวมานะฮะ
ก็ถูกยิงบาดเจ็บไปนะครับตอนนี้อาการก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ถูกยิงเข้าไปสามนัดด้วยกัน คำถามก็คือ
ในการระงับเหตุยุทธวิธีต่างของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น
ถูกต้องตามขั้นตอนหรือไม่อย่างไรอ่าในมุมของตำรวจบอกว่า
ก็ต้องปฏิบัติการจากเบาไปหนักแล้วก็ประเมินสถานการณ์
คนก่อเหตุอยู่ในบ้านสภาพจิตใจต่างต่างอ่า
ตรงนี้เดี๋ยวก็จะค่อยค่อยไล่กันไปนะครับแต่ในมุมของชาวบ้านหรือประชาชน
เขาก็มองว่าเอ๊ะทำไมไม่บุกเข้าไปทำไมไม่เข้าไปจับกลุ่มตัวไปเลย
เหตุการณ์อื่นอื่นเวลาเราเจอคนคลุ้มคลั่ง
เราจะเห็นปืนช็อตไฟฟ้าก็มีไม้งามก็มีบุกไปทุบประตูบ้าน
เข้าไปชาร์จตัวก็มี แล้วมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ชาวบ้านในพื้นที่ที่เขาต้องเจอกับเหตุการณ์ไปข้ามวันข้ามคืน
อ่าการ หวาดกลัวต่างต่างจากนี้ไปการเยียวยาต่างต่าง
จะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นวันนี้พูดคุยกันหน่อยนะครับ
แขกรับเชิญในรายการวันนี้สี่ท่านด้วยกันนะครับ
เชื่อว่าคงได้พูดคุยกันในทุกแง่มุมอย่างครบถ้วนทีเดียวนะครับ ท่านหนึ่งนะฮะท่านเป็นประธานของหมู่บ้านมั่นคง
ในที่เกิดเหตุนะฮะประธานสหกรณ์นะครับก็คือคุณทัศนีพุทธแก้วนะฮะอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นกู้ภัยที่เข้าไปช่วยระงับเหตุกับเจ้าหน้าที่ด้วย
คุณทิติพงศ์อินสืบนะครับเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยของสยามรวมใจปู่อินนะครับ
อีกท่านหนึ่งคนนี้สำคัญมากนะฮะคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ
ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด หมู่บ้านที่เกิดเหตุนี่อยู่ในพื้นที่ของสายใหม่ต้องรอดเลย
ไปดูแลช่วยเหลือชาวบ้านมาตลอดนะครับ และอีกหนึ่งท่านคงจะได้แลกเปลี่ยนแล้วก็
ได้ข้อมูลว่าเออตกลงแล้วยุทธวิธีต่างของตำรวจเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ
ท่านพลตรีวิชัยสังประภัยนะครับท่านอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
หรือว่าท่านรองแต้มปัจจุบันท่านเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ
สวัสดีทั้งสี่ท่านครับสวัสดีครับ พี่ทัศนีนะฮะคุณทิติพงศ์นะครับ สวัสดีครับ
คุณเอกพบท่านรองแต้มครับโอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องบอกว่า
คือลุ้นระทึกกันอยู่ข้ามวันข้ามคืน สุดท้ายเมื่อช่วงเที่ยงกว่าเกือบบ่ายโมง
ก็สามารถระงับเหตุได้นะฮะเอาฟังทางในส่วนของคนที่อยู่ในพื้นที่ก่อนแล้วกันนะฮะ
ทัศนี นอกจากเป็นประธานสหกรณ์ของของหมู่บ้านใช่ไหม ค่ะ
บ้านอยู่ใกล้ใกล้กันเลยเหรอฮะอยู่ใกล้กันอยู่ในโซนเดียวกันเลย อืม
ล็อกแถวเดียวกันกับบ้านที่ก่อเหตุค่ะ
บ้านหลังที่ก่อเหตุคือสารวัตกาลใช่ไหม ใช่

ล็อกหนึ่งเหมือนโซนที่พี่อยู่นี่ประมาณ ยี่สิบยี่สิบยี่สิบห้าหลังประมาณนะ
เพราะสองร้อยสี่สิบสามจนถึงสองร้อยแปดสิบแต่โซนระหว่างกลางมันจะมีหกหลังหรือเจ็ดหลังแล้วแต่
แล้วแต่ผัง แสดงว่าตรงเนี้ยเป็นหมู่บ้านที่
ใกล้ใกล้ใช่แต่มันโซนแบบแถวติดติดติดติดกันอืม
คือชาวบ้านเริ่มรู้ตัวกันตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง
ที่ว่าโอ้ไม่ได้แล้วต้องจะอยู่แล้ว อยู่หรือไม่อยู่หรือจะยังไงดีเนี่ย

เคยเจอสารวัตร ตอนไปตอนไปตรวจที่ชุมชนจะเจอเขาอยู่ครับ คือแกเป็นคนอารมณ์ดีอะครับ
ถ้าแกอยู่บ้านเนี่ยแกจะยิ้มเด็กเด็กเนี่ยรักแกเพราะเวลาแกไปซื้อของร้านค้าเนี่ยเวลาเด็กไปซื้อของด้วยเนี่ย
จะจ่ายตังค์ให้ คือแกอยู่อย่างสมถะครับเป็นคนเรียบง่าย โดยส่วนตัว อืม อ่า
เขาอยู่นี่เขาเป็นบ้านเช่าใช่ไหมฮะ
เขาก็คือการการบ้านเช่าไม่ไม่แน่ใจเพราะว่าเขาจะมีการทำสัญญากับเจ้าของบ้านซึ่งเป็นเพื่อนกันที่เขารู้จักกันแบบเนี้ย
ใช่แล้วเหมือนแบบให้มาดูแลรักษาบ้านเขาดูแลหน่อยดีกว่าบ้านให้ปล่อยทิ้งว่างแบบนี้

เคยมีเหตุการณ์เคยมีอาการลักษณะ

บางข่าวบอกว่าบางทีเขาก็จะยิงปืนก็มีหรือว่าเอะอะโวยวายอะไรอยู่แถวในบ้านเขาก็มี

คือพฤติกรรมเป็นยังไงให้คุณเอกพบลองลองเล่าให้ฟังหน่อย
คือเมื่อคืนนี้ผมได้สอบถามทั้งเพื่อนบ้านแล้วก็ร้านค้าที่อยู่ที่แกมาซื้อของประจำเนี่ย

ก่อนหน้านี้ที่แกอยู่เนี่ยแกก็เป็นคนปกตินะครับคือเป็นคนเรียบง่าย
เย็นมากลับจากที่ทำงานก็จะมาซื้อเบียร์

เจอเด็กๆเนี่ยหรือเจอร้านขายข้าวเนี่ย
เด็กมาสั่งอะไรอย่างนี้แกจะจ่ายตังค์ให้
จะบอกป้าไม่ต้องไปเก็บเงินนะเดี๋ยวผมจ่ายให้เลี้ยงเด็ก

แล้วก็กลับบ้านก็ดื่มเบียร์สองขวดก็เข้าบ้านนอน
เช้ามาเจอคนก็จะทักทายไปไหนอะไรก็เป็นคนปกติ

จนกระทั่งเมื่อไม่นานมาเนี่ยนะครับแกก็จะเริ่มบ่นแกเริ่มเครียด
คือร้านค้าจะเห็นได้ชัดว่าจากปกติเนี่ยแกดื่มเบียร์สองขวด
ตอนหลังเนี่ยมาซื้อเบียร์ทานเนี่ยบางวันก็สิบขวด
เก้าขวดสิบขวดจนร้านค้าถามว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้ดื่มเยอะอะไรเงี้ย
ก็เล่าให้ฟังว่าแกเปลี่ยนที่ทำงานอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็จากนั้นก็เริ่มเก็บตัว เริ่มที่ไม่ค่อยออกมา อืม
ปะพูดคุยกับผู้คนนะครับ เปลี่ยนที่ทำงาน
คือก่อนหน้านี้ตามข้อมูลก็คือสารวัตรนายนี้เนี่ย
เคยอยู่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดครับแล้วก็ถูกย้ายมาอยู่ที่ตำรวจสันติบาล
ใช่ครับ อ่านี่ฮะแล้วเมื่อวานนี้ช่วง แปดเก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้าจ้ะแกก็ตะโกนเออะโวยวายอยู่ในในพื้นที่บ้าน
เขาตั้งใจจะมารับแกไปรักษา ในในตรงไอ้จุดที่เป็น อ่า
พื้นที่หน้าบ้านรั้วบ้านใช่ไหมใช่คือเพื่อนจะมารับไปรักษา
ใช่ทางตำรวจเขาจะมารับตัวว่าพาไปรักษาสักหน่อย
แต่แกบอกว่าแกก็ไม่ไป ก็ตอนเนี้ยพอว่าพอเริ่มไม่ไปแล้ว
ก็กดดันแล้วว่าต้องมีคนมาหาเขาแล้วต้องมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นแล้ว
เพราะเพราะอะไรถึงทางเพื่อนเพื่อนถึงจะต้องมารับไปรักษาเช้าเมื่อวานนี้
เพราะแกมีเหตุแกมีลักษณะแบบอยู่ในบ้านอย่างเงี้หรอ ใช่เพราะพี่ได้ประสานไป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

จะมีลูกบ้านข้างเขาจะโทรหาพี่ประมาณตีหนึ่งมั่ง

บอกว่าพี่ทัศน์หนูจะไม่ไหวแล้วคือนอนไม่ได้เลย

เขาจะมองเห็นเลยประตูหน้าบ้านเขาจะชนแบบมองเห็นหน้าอะไร
เดี๋ยวขอดูแผนผังของบ้านของบ้านอีกครั้งหนึ่ง

ตรงที่เป็นวงวงแดงล็อกใหญ่แล้วจะมีสีดำตรงนั้นใช่ไหมครับคุณเอกพบ

เมื่อวานนี้วันอังคาร
ตั้งแต่ช่วงไหนอาทิตย์เสาร์อาทิตย์จันทร์นี่เขาคือเขาเริ่มมีอาการแล้วเหรออยู่ในบ้าน
ตอนที่เขาหนักมากก็คือวันที่สิบสาม

แล้วก็พอเสร็จปั๊บพี่ก็ประสานสอนอว่าให้มาดูให้หน่อยเพราะว่าเขาคลั่งเยอะ
พี่พี่สอนอก็บอกว่าอาการก็เป็นยังไงพี่บอกว่าคือแบบดูแล้วชาวบ้านอะไม่กล้าเข้าไปใกล้เคียงแล้วอะไรแบบนี้ไงเพราะอาการเขากำเริบเยอะ
เขาบอกว่ารับปากเดี๋ยวผมไปดูให้พี่
พอตกกลางคืนนั้นก็คือ เงียบไปไงเขาจะเงียบไปลูกบ้านก็ไม่ได้โทรหาพี่เลยว่า ตอนเนี้ยเขาเป็นยังไงแล้วตัวตัวพี่ก็นึกว่าอ้าวเขาคงรับตัวไปรักษาแล้วอะไรแบบนี้ไง

ใช่แต่ทางสอนออาจจะมา ลงบัตรประจำวันอะเขาอาจจะแบบพอผ่านแล้วก็อาจจะเห็นก็ได้อาการเขาอาจจะเกิดตอนห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งบางทีตีหนึ่งก็เกิด
พอเมื่อวานเช้าวันที่สิบสี่ทีนี้ก็เป็นเรื่องเลยเอาปืนมายงมายิง
ใช่เขารู้แล้วว่าเขาจะต้องมารับตัวเขาแล้วไงอืมรับตัวไปรักษาไงแต่เขาไม่ไป
เขาพอสอนอเขามาดูแจ้งประสงค์ประสานไปเพื่อนจะมารับไปรักษาเขาก็ไม่ไป
ไม่ไป ใช่ เห็นบอกยิงอะไรออกมาใช่ไหม ทีนี้ก็เลยต้องมานี่แหละฮะ
ระงับระงับเหตุกันเลย แต่ดีเขายิงมากยิงขึ้นข้างบนก่อนแล้วก็ยิงแต่ไม่ได้ยิงแบบชาวบ้านอะไร
ไม่ได้ไล่ยิงคน ยิงขึ้นฟ้าให้มันแบบเกิดเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้ไล่ยิงคน
แต่ยิงขึ้นฟ้ามันก็น่ากลัวนะ ก็น่ากลัว เพราะว่าหลังคามันก็แบบมันเป็นแมทเทิลชีตอะไรนี่ไง
ต้องอบพยพกันออกมาหมดหมดเลยไหมฮะเจ้าหน้าที่เขาให้ทำยังไงบ้าง
ตอนที่จะคือแบบอาการแบบมันเหตุการณ์มันยังไม่แบบปกติแล้วไงก็เริ่มที่จะมืดแล้ว
เขาก็ต้องหาวิธีว่าเขาจะต้องมีการแบบยิงแก๊สเกิดขึ้นก็ให้พวกพี่ประสานทางนี้แบบว่าชาวบ้านที่อยู่ในระแวกใกล้เคียงก็ขอทยอยออกมา
แต่ชาวบ้านอะเขาออกตั้งแต่เช้าแล้ว ใช่เพราะถ้าถ้าคนไหนที่แบบอยู่ใกล้ชิดก็ออกมาเลย ตั้งแต่เช้าเมื่อวานเขาก็เริ่มออกแล้ว
บ้านที่อยู่ข้างนอกก็ปิดประตูเข้าไปปิดประตูเลยห้ามออกนอกบ้านกันเด็กเล็กเด็กตัวเล็กเด็กแดงก็ห้ามออกจากบริเวณบ้านไป
อันนี้คือเขาอยู่ในเขตในรั้วบ้านของเขาใช่ไหม ตรงไหนเขา อยู่ตรงไหน อันนี้อันนี้คือคืออันนี้คือลูกบ้านที่เขาถ่ายจากบ้านตรงข้าม ใช่แต่ตัวบ้านบ้านเขาเขาจะอยู่ตรงโน้นน่ะที่ประตูเล็กๆนั่นน่ะ แถวนั้นน่ะ แต่นี่คือคลิป นี้ก็คือลูกบ้านเราถ่ายจากบ้านอีกอีกโซนหนึ่ง อ่า อ่า ครับ อืม
คุณคุณคุณทิติพงศ์ตอนที่ไปไปถึงเหตุไปไปช่วงไหนฮะกี่โมงฮะ อ่าทางทีมอาสาไปถึงตอนรับแจ้งตอนเที่ยงสิบนาทีครับไปถึงตอนเที่ยงสิบห้า ใช่ครับของเมื่อวานนี้ก็สแตนบาย เฝ้าเหตุการณ์ครับก็ตั้งแต่ตอนนั้นก็เรื่อยๆมาก็ได้ยินเสียงปืนตลอดเวลาครับ ใช่ก็ได้ได้ยินเสียงปืนเป็นระยะระยะอย่างเงี้ยครับจนถึงเย็น ก็ไเมื่อวานนี้ ครับ อืม ครับ ด้มีการยิงแก๊สน้ำตาเนี่ยครับ ครับช่วงเย็นก็เคลื่อนย้ายพวก อืม
แล้วก็คนแก่ครับที่โดนแก๊สน้ำตาอะไรเงี้ยเพื่อให้แบบไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยครับ คือตอนที่เขายิงเขาตั้งใจยิงเข้าไปตรงตรงจุดไหนของของบ้านของสารวัตรฮะ อะก็ในตัวบ้านครับ ชั้นตรงไหนตรงชั้นสองชั้นสอง แต่มัน มันกระจายฟุ้งออกมา อืมอะก็เนี่ยแหละฮะก็มีการตาม ชั้นชั้นสองนะครับ ครับอ่าครับครับมันละอองออกมาครับ
ขั้นตอนเลยนะฮะเมื่อวานนี้มีเรื่องของปิดล้อมนะครับท่านรองแต้มนะฮะ มี พยายามเจรจาให้ลูกชายมาเจรจาก็มี ให้คุณแม่ก็มา ใช่ไหมเพื่อนๆก็มาผู้บังคับบัญชาก็มา มี มา
ร้องเพลงก็มีใช่ไหม ใช่ครับร้องเพลง ตอนเช้าเลย ร้องเพลง เช้าวันไหนวันนี้ วันนี้ก็ร้องเพลง แต่เช้าแต่เช้าเลย ร้องไปกี่เพลง
มีมีอะไรไหมไม่กลัวหรอกอะไรแบบนี้ไงไม่กลัวหรอกมาเป็นกองทัพก็ไม่กลัว ครับก็
ท้าทายอะไรของเขาครับ ก่อนที่จะระงับเหตุได้ช่วงช่วงเที่ยงกว่านะฮะ
ท่านท่านรองแต้มฮะถ้าเกิดว่าดูจากลักษณะของของสารวัตรการเขาเนี่ย
ตอนที่อยู่ในบ้านตั้งแต่เมื่อวานจนกระทั่งเช้าวันนี้ที่ว่าเพื่อนมาร้องเพลงก็ตะโกนกลับมา
ใครมาเจรจาก็ตะโกนกลับมาอย่างนี้คือถือว่าเขาเขารู้ตัวไหม
เขาเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขาสภาพจิตใจต่าง คืออย่างนี้ผมผมมองดูเหตุการณ์และที่ตามเหตุการณ์เนี่ย ๆครับ
เราต้องมองว่าตำรวจเนี่ย เขาไม่ได้ใช่ไม่ใช่อาชญากร ไปก่อเหตุไหมไปฆ่าเขาตายหรือทำอะไรไม่ใช่
เขาอยู่ในบ้านเขาคุ้มข้างถ้าพูดตรงๆก็มันเอาว่าเป็นเป็นโรคจิตเป็นโรคจิตหรืออะไรต่างๆ
ดังนั้นการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็ต้องมีมาตรการ ว่าจะทำอะไรอย่างไร อืม
อันดับแรก เขาก็วิเคราะห์ว่าหนึ่ง หนึ่งไม่มีตัวประกัน ไม่มีคนที่จะเกิดความเสียหายจากผู้ก่อเหตุ
ดังนั้นตำรวจเขาก็ต้องใช้การเจรจา อ่าเจรจาไงก็ต้องเจรจาเบาไปหาหนัก แต่มีปืน
ถามว่าถ้าเกิดเราชาร์จเข้าไป ถามว่าชาร์จไปถ้าไปยิงเขาตาย
ชาวบ้านจะด่าไหมว่าเนี่ยเขาเนี่ยไม่ใช่ไอกรเขาเป็นโรคจิต
เป็นจิตชนิดหนึ่งเป็นคลั่งชนิดหนึ่งแล้วไปยิงเขาตาย
แล้วถ้าตายเกิดเขามีลูก มีเมียความเสียหายเกิดแล้ว
เอ้าถ้าเกิดตำรวจที่ไปบุกเกิดไอ้นี่ยิงตายขึ้นมาอีก
ปฏิบัติหน้าที่ก็เสียชีวิตลูกหลานเขาก็มีเสียชีวิต
ดังนั้นตำรวจก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าจะทำยังไง
อย่างเงี้คนเป็นเหมือนกับคนคุ้มข้างเนี่ย
เขาเจรเจรจาก่อนอืมแต่นี่ถ้าเกิดเป็นคนข้างนอก
เราก็จะมีมาตรการอย่างอื่นถ้ามีอาวุธก็จะทำยังไง
ตำรวจคนนี้มีอาวุธปืนกี่กระบอก อืม
มีกระสุนเท่าไหร่แล้วเกิดเข้าไปมีระเบิดล่ะ
ซึ่งตอนนั้นมันสามารถรู้ได้ไหม ไม่มีไม่รู้ไง
ก็ตำรวจเราไม่รู้ไงดังนั้นเนี่ยดังนั้นจะไปโทษ
โยกย้ายไหมถ้าโยกย้ายผู้บังคับชาก็ต้องไปพูดไปคุย
เรื่องส่วนตัวไหมเรื่องครอบครัวไหมถ้าเรื่องครอบครัวเอาลูกเอาเมียพูด
พ่อแม่มา เอาบางคนเอาพระเอาครูมาก็ต้องมาวิเคราะห์กันดังนั้นหลักการทำงานของตำรวจเขาก็จะ
จนกระทั่ง ใช้ใช้ ขั้นเด็ดขาดเพราะถ้าไม่ไม่ได้แล้วและการดึงระยะเวลามีคนชาวบ้านบอกโหนี่มันเสียเวลาเลย
อย่าไปคิดอย่างนั้นต้องคิดว่าคนเนี่ยไม่ได้รับความเดือดร้อน
ชาวบ้านไม่ได้มี สูญเสียไงก็เราต้องใช้ การ เจรจาเป็นหลัก ครับ

ผมขออนุญาตพักครู่เดียวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาต่อนะฮะ
เพราะว่าในมุมของชาวบ้านชาวบ้านตอนนั้นรู้สึกยังไงนะฮะ
หรือหรือประเมินกันว่ายังไงว่าเออตำรวจช้าไปไหม
หรือก็เหมือนที่ท่านรองแต้มบอกนั่นแหละ
มันก็เขาก็อยู่ในบ้านของเขา หรืออันตรายหรือไม่อย่างไรนะฮะ
พักกันครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ

ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวไล่ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ยุทธวิธีในการ
ปิดล้อมล้อมจับสารวัตกาลที่คลุมคลั่งอยู่ในบ้าน
แถวสายไหมหน่อยนะฮะหมู่บ้านมั่นคงซอยจิรามกรนะครับสายไหมสี่สิบหกนะฮะ
ตั้งแต่เมื่อวานนะก็พยายามเจรจาหลายสิ่งหลายอย่าง
ให้ลูกชายมาคุยให้แม่มาคุยให้ผู้บังคับบัญชาให้เพื่อนมาคุยนะครับ
ก็ เขาก็ยังอยู่ในบ้านนะฮะก็มีอาการคลุ้มคลั่งตะโกนออกมาเป็นระยะมียิงปืนออกมาด้วยนะครับ
ข้ามมาถึงคืนนี้ คือเมื่อวานเนี่ยช่วงค่ำมียิงแก๊สน้ำตาเข้าไปรอบหนึ่งแล้วด้วย
แต่ว่าไม่เป็นผลอะไรนะฮะแต่ก็มีชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบเข้าไป เช้าวันนี้ พยายามเจรจาอีกนะครับ
แล้วก็มีร้องเพลงเข้าไปด้วยหลายเพลงทีเดียว เพื่อให้เขาผ่อนคลายใช่ไหม
พระเพลอก็มี หลายเพลงฟังพระด้วย พระ คุณพี่ทัศนีฟังไปหลายเพลงเลยสิ มีพระมาด้วยใช่ไหม
จากนั้นก็ยิงแก๊สน้ำตาอีกชุดหนึ่ง โดยช่วงนี้มีโดรนเข้าไปบินด้วยเพื่อจะดูว่าเขาอยู่ข้างในเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ ชุดหนึ่ง
ซึ่งมันจะเห็นภาพที่โดรนถ่ายมาได้เป็นภาพที่สารวัตกาลเนี่ยเขานอนอยู่ในห้องบนชั้นสองนะฮะ
เขาจะใช้หรือไม่ใช้เนี่ยเดี๋ยวต้องให้ผลการตรวจสอบสารเสพติดออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะเป็นภาพนี้ ซึ่งระหว่างที่เข้าไปตรงนี้เนี่ย
คุณ ทิติพงศ์ทางกู้ภัยบอกมีเจ้าหน้าที่ นายหนึ่งถูกกระสุนเข้าไปเขายิงสวนมาเหรอ
ก็ที่ทราบก็คือเขายิงสวนมาครับ โดนหมวกครับ โดนหมวก โดนหมวกเข้าไปนะฮะ จนกระทั่งมาถึงช่วงเที่ยงนะครับท่านผู้ชมครับ ประมาณช่วงเที่ยงเที่ยงเนี่ยฮะสิบสองนาฬิกากว่าๆเนี่ยจนเกือบเกือบถึงบ่ายโมง
ใจจู่โจมเข้าไปในบ้านเพื่อควบคุมตัวตำรวจร่วมกับทีมแพทย์ประเมินแล้วว่าสารวัตรการมีท่าทีอ่อนลง
ดูใจเย็นลง หลังจากได้คุยโทรศัพท์กับผบตรนะฮะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เลยมองว่าน่าจะบุกเข้าไปถึงตัวเขาได้
นี่ฮะแล้วก็ มันก็นี่จังหวะเนี้ย มันจะมีเหมือนกลุ่มควันที่อยู่บนชั้นสอง
แล้วสารวัตกาลเนี่ยเขาพังบานเกร็ด นะฮะ
ก่อนจะทิ้งตัวออกมาข้างนอก แล้วก็ ในมือนึงเนี่ยถือมีดนะ
อีกมือนึงก็พยายามที่จะเกาะขอบหน้าต่างเอาไว้ แล้วก็ร่วงตกลงมา ตกลง
ซึ่งตรงนี้คือถูกยิงกระสุนเข้าไปสามนัดซึ่งไม่รู้ว่าตอนไหนนะฮะที่โดนยิงเข้าไปนะครับ
กระสุนก็มีเข้าหน้าอกซ้ายเข้าข้อพับทางด้านซ้ายแล้วก็ขาท่อนบนทางด้านซ้าย
แล้วเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาตรงด้านล่างของบ้าน อ่านี่คือปฏิบัติการทั้งหมด
ตั้งแต่สายเมื่อวานนี้จนถึงเที่ยงวันนี้เนี่ย พี่ทัศนีบอกว่าในมุมหนึ่งชาวบ้านในพื้นที่
หรือแม้แต่คนที่ติดตามข่าวสารอยู่ เขาก็บอกว่าทำไมช้าเหลือเกินใช่ไหมพี่
ใช่ทำไมช้าบางคนก็บอกทำไมช้าอะไรแบบนี้แต่ว่าเรารู้ว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่
เขาก็ต้องแบบใช้ความระมัดระวังอยู่แล้วเพราะว่านี่ก็คือชีวิตหนึ่ง
เพราะว่าเขาไม่ได้แบบเป็นการยิงให้โดนชาวบ้านหรือจับชาวบ้านเป็นตัวประกัน
ระหว่างนี้ลูกบ้านของเราที่อยู่ในในหมู่บ้านเนี่ยก็แบ่งเป็นสองส่วน

คือโซนที่อยู่ใกล้เนี่ยเขาเขาให้ออกหมดใช่ไหมคุณ
แล้วจ้ะออกตั้งแต่เมื่อวานตอนตอนมืดแล้วจ้ะ
ส่วนบางหลังอื่นที่ ที่ถ้าอยู่ในบ้านแล้วอย่างปลอดภัยก็อยู่ไปก็อยู่ได้ ที่อยู่อยู่ได้ ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่คำถามมันก็มีนั่นแหละว่าเอ๊ะทำไมช้า
หรือคนที่อยู่รอบนอกเขาก็มองว่าเอ๊ะทำไมช้า
คุณเอกพบในในมุมของคุณเอกพบที่ไปดูในพื้นที่ด้วยอะ

คือผมเข้าไปดูในพื้นที่ครับเข้าใจความยากลำบากของการทำงาน
เพราะว่า ตัวสารวัตรเนี่ยแกอยู่ในชัยภูมิที่ได้เปรียบ
คือการเข้าไปเนี่ยเห็นไหมพอเจ้าหน้าที่เข้าไปปุ๊บแกยิงสวนเลย
เข้าไปแกยิงสวนเข้าไปแกยิงสวน
ถ้าจะปฏิบัติการให้รวดเร็วเนี่ยมันต้องเกิดการสูญเสียอย่างแน่นอน
คือใช้กำลัง แล้วมันไม่คุ้มครับ
คือคือตรงนั้นเนี่ยพอตำรวจเขาก็ไปสอบถามจากชาวบ้านแล้วว่าพฤติกรรมเป็นยังไงอะไร
ชาวบ้านก็บอกว่าเฮ้ยเขาไม่ใช่เลวร้ายนะเขาไม่ได้จับตัวประกัน
เพียงแต่เขาคุ้มข้างแต่เขามีเขาเขามีอาวุธเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องเอาชาวบ้านออก

แล้วก็ตำรวจก็ใช้ยุทธวิธีอย่างที่ท่านผู้การแต้มท่านพูดนะครับ
ก็มีขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามลำดับไป
แต่ยังไงก็ตามสุดท้ายก็ต้องขอบคุณเจ้าที่ตำรวจทุกคนนะครับ
รวมถึงอาสากู้ภัยแพทย์พยาบาลเนี่ย

เพื่อรอสถานการณ์ว่าถ้ามันมีสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเนี่ย

เมื่อคืนผมก็ประชาสัมพันธ์คุยกันว่า
ถ้าจะมีปฏิบัติการรอบที่สองเนี่ยคือใช้แก๊สน้ำตานะครับ
ขอความกรุณาคนแก่เด็กที่อยู่ในชุมชนทั้งหมดเนี่ย
ออกเลยถึงแม้มันจะเกินรัศมีแล้วเนี่ย
แต่ว่าเมื่อคืนผมไปเดินเนี่ยพี่พี่อุ๋ยมันแสบตาไปหมดเลย
เพราะว่าแก๊สน้ำตาเนี่ยมันมีฤทธิ์แรงมากครับก็เลยต้องเอาเด็กผู้สูงอายุเนี่ยออกก่อน
ส่วนคนที่พออยู่ได้ก็อยู่ปิดประตูบ้านซะอยู่ในที่ปลอดภัย
แต่ว่ารัศมีสีแดงที่ขึ้นภาพเมื่อกี้อยู่ไม่ได้เลยนะครับ
แต่ก็ขอบคุณชาวบ้านที่เมื่อวานพอทราบข่าวตั้งแต่ช่วงสายๆเนี่ย
ก็โทรศัพท์เข้ามาแจ้งส่งคลิปส่งเหตุการณ์เข้ามาที่ตัวผม
แล้วก็ทางเพจเยอะแยะมากนะครับเราก็เลยเข้าไปแล้วก็แก้สถานการณ์ได้เร็ว
ร่วมกับทางสนสายใหม่แล้วก็ทางตำรวจนครบานนะครับ
แต่ตอนนี้เริ่มรวบรวมชาวบ้านที่เดือดร้อนแล้วใช่ไหมฮะได้รับผลกระทบต่าง

เพราะเดี๋ยวเห็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าเดี๋ยวจะดูแลช่วยเหลือเยียวยาตรงนั้นให้

รัศมีจากจุดเกิดเหตุออกไปหูร่วมห้าร้อยเมตรมั้งถนนข้างนอกอะ
พอเขาใช้แก๊สน้ำตาปุ๊บแล้วลมไงครับลมมันพัดไป
รถขับผ่านมาโดนเข้าไปก็หงายท้องหมดเลย

ใช่ครับรถไม่รู้ขับไปก็หงายท้องหมดเลยครับ

คุณนิติพงศ์อยู่แล้วสิตอนนั้นใช่ไหมค่ำเมื่อวานช่วงช่วงยิงกัน
ผมอยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับยังไม่ได้เข้าบ้านเลยนะตอนนี้ครับ อยู่อยู่ตลอดเลย
ลองดู ทีมงานทีมงานเผื่อมีภาพตอนที่รถจักรยานโดนไหม
ตอนที่ล้มนี่คือล้มอีกไม่ใช่ตรงส่วนตรงนั้นครับ

แล้วมันแบบ มันช่องเดียวด้วยช่องถนนที่แบบอันนี้ด้วย
ช่วงชุดชุดตอนเช้าโดนไหมแก๊สน้ำตามาไหม ผมก็มี
ก็มีมีแต่ว่ามันไม่เหมือนคืนเมื่อคืน
ดูแล้วปฏิบัติการต่างเป็นยังไงฮะ คืออย่างนี้
อย่าไปเอาคิดว่าเวลานานเป็นเป็นเรื่อง

ถ้าเวลาก็จากตีสักเก้าโมงเช้าเมื่อวานนะ

มาถึงเก้าโมงเช้าวันนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงยี่สิบห้ายี่สิบหกชั่วโมง
อย่าไปเอาเวลาเข้ามาจับ
อย่าไปเอาความเหนื่อยยากของเจ้าหน้าที่เขามาพูด ครับ
ต้องเอาความที่เรียกอะไรผลออกมา
เห็นไหมการการทำหน้าที่วันนี้ประชาชนเนี่ย

ได้เกิดความเสียหายและร่างชีวิตร่างกายไม่มีเลย

อย่างนี้มันเป็นเรื่องปกติในการขั้นตอนในการทำงาน

สมมุติผู้ต้องผู้ก่อเหตุมาอยู่ในบ้านตรงนี้ครับ
ตำรวจต้องทำยังไงให้ให้คนร้ายอยู่ในวงจำกัดให้ได้

ตำรวจในช่วงเมื่อวานนี้เขาใช้หุ่นยนต์เข้าไป
เพื่อจะไปปฏิบัติการตามตามหลักการ

นี่ปรากฏคนร้ายเนี่ยเขาขึ้นไปข้างบน
เพราะข้างบนหุ่นยนต์มันจะขึ้นไม่ได้ละ

ก็จะไปเก็บจะรู้สภาพของคนร้ายเป็นยังไงไงต่าง
ดังนั้นการทำงานเจ้าที่ตำรวจต้องทำงี้
สองทำไมต้องตำรวจเขาต้องบล็อกพื้นที่
เขาไม่อยากให้คนร้ายเนี่ยหลุดไปจากตรงนั้น
สมมุติว่าไม่ใช่คนนี้ละกัน

เขาอาจจะไปก่อเหตุให้กับชาวบ้าน

ผมคิดว่าเขารอบครอบแต่เพียงแต่สังคมแบบ
สะใจจะต้องเอาให้ได้มันไม่ใช่นะ

ถ้ากรณีนี้สมมุติไม่ใช่ตำรวจ

ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปก็จะใช้หลักนี้ใช่ไหม เหมือนกัน
เหมือนกันถ้าไม่มีตัวประกันใช้หลักเดียวกัน

เพื่อให้เกิดความสูญเสียน้อยที่สุด

เราก็ต้องใช้มาตรการเด็ดขาดตัวนี้
แต่ถ้าเป็นเรื่องแบบนี้เห็นไหมที่

จะใช้มาตรการเหมือนคนข้างตามถนนไม่ได้

ภายในห้องเนี่ยสภาพเขาเป็นยังไง

แล้วถ้าเกิดคนบ้าบ้าบอมันมีระเบิด

แถวนั้นพังหมดนะใช่ไหมตำรวจเขา
ต้องรัดกลุ่ม อย่างอย่างตอนที่เขา

ประเมินคิดว่ามันเกิดเป็นมันเกิดอะไรยังไง

ก็แสดงว่ามาตรการที่เขาทำมาตั้งแต่

แต่นี่เขาก็ต้องมาวิเคราะห์แล้วว่าถ้าจะใช้คำเด็ดขาดเนี่ย

เพื่อเมื่อทำ

เขาก็มีเจ้าหน้าที่อยู่แล้วใช่ไหม
มาตรการตัวเนี้ยพอมาโดดข้างหลังเนี่ย

เขาก็มีมาตรการว่าควรจะทำยังไง
คุณเอกพบดูเสียงจากชาวบ้านนะ
ขณะนี้ได้ได้สอบถามไปหรือยังครับเป็นยังไงบ้าง

อย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่เกิดการสูญเสีย

เป็นต้นกัญชาอยู่ ใช่ไหมหรือว่าภาพถ่ายในบ้านนอกจากบุหรี่แล้วมันเหมือนกับมีอุปกรณ์เสพกัญชาอยู่

กฎหมายเรื่องใช้กัญชาแต่เสพได้ไหมหรือยังไง

ต้องไปตรวจสอบอย่างที่ท่านรองแต้มท่านพูดอะ
แต่ว่าเราเราไปพูดไม่ได้นะเพราะเราไม่รู้ว่าเขาเขา
รอผลการตรวจสอบอย่างละเอียดก่อน
ผมขอพักครู่เดียวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันเรื่องเนี้ย

เปิดปากกับภาคภูมิเอาละครับคุณผู้ชมครับที่เราพูดคุยกันมานะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตคุยกับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก่อนนะครับ
บัญชาการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะฮะ
ท่านรองพบตรนะฮะอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ
สวัสดีครับท่านรองผบตรครับสวัสดีครับท่านครับ

ครับต้องขออนุญาตสอบถามแล้วก็พูดคุยกันหน่อยนะฮะ
ท่านครับอาการของสารวัตรที่ก่อเหตุตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้อยู่ในการดูแลของแพทย์นะครับกำลังอยู่ห้อง ไอ ซี ยู แต่ก็
คือต้องบอกว่าตั้งแต่ตอนเช้าแล้วแหละ ท่านผบเนี่ยโทรโทรมาว่าทำไมถึง มี
เมื่อคืนเนี่ยเขาดูไลฟ์สดที่ที่เรามีการการไลฟ์สดตลอดเลย
เพราะมันมีไฟจากหน้าจอหน้าจอที่เราตรวจการเห็นก็คือหน้าจอโทรศัพท์
เขาเขาดูความเคลื่อนไหวของเราตลอด
พอตอนพอตีสามเราเราอัดเข้าเข้าไปเราคิดว่าเขาหลับ
ปรากฏว่าเขาก็ตอบตอบโต้มาตอนเช้าเราจะเข้าเพื่อเอาเอาตัว
โรบอตของเราเข้าไปนะครับเขาก็ อัดเราลงมาอีกยิงยิงเราอีกนะครับ
นี้ท่านท่านผบท่านโทรมาตอนเช้าท่านก็บอกจะเข้ามาดู
ยังบอกว่างั้นอยากให้ให้ท่านผบดูมาดูหน้างาน
พอมาถึงหน้างานท่านก็เจรจาต่อรองนะครับเขาก็พูดแบบ
คือมันหลุดโลกไปแล้วซึ่งซึ่งเมื่อวานเนี่ยตอนตอนกลางวันนะครับหรือถึงตอนตอนค่ำเนี่ยเรา consult กับคุณหมอที่เป็น จิตแพทย์นะฮะ
หรือคือคุณหมอวลีที่ที่ที่เป็น negotiator ที่เวลาทำงานร่วมกันเกี่ยวกับการเจรจาต่อรองเนี่ย
ท่านก็ท่านก็พูดแล้วว่าอ่ามันมันมันเกินเกินขีดความสามารถของการเจรจาและเราวางแผนไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว

ใกล้เคียงกันคือนั่นคือประชาชนเลย
เสร็จแล้วปรากฏนั่นมีแค่มีดกับ กับ กับเคียวนะครับ
ตำรวจเราเข้าไปใช้ไม้งามเข้าไปใช้ปืนไฟฟ้าเอาไม่อยู่นะครับ
ปืนไฟฟ้ายิงสองนัดเนี่ยเอาไม่อยู่กระสุนยางอีกสี่นัดเอาไม่อยู่
เราบาดเจ็บแปดคนนะครับรองภูมิกับถูกฟัน
เมื่อสี่วันห้าวันที่ผ่านมานี้เองเราบาดเจ็บแปดคน
แล้วพี่ถามว่าวันนี้เราสูญเสียไหมสิ่งที่เรารอคอย
คนที่คอมเมนต์มาในในในต่างพี่พี่รับฟังหมดนะครับ
แต่ถ้าท่านมีบ้านอยู่ตรงนั้นท่านกำลังคิดแทนคนคนในหมู่บ้านนั้นหรือเปล่า
ถ้ามีการเสียชีวิตในบ้านเนี่ยเขาจะอยู่ยังไงนะครับบ้านข้างจะอยู่ยังไง
อยู่ในสถานที่นี้พี่นึกถึงความรู้สึกของพี่น้องประชาชนว่า
หลังจากเกิดเหตุ กรมสุขภาพจิตต้องเข้าไปเยียวยาไม่ใช่เสร็จงานแค่นี้แล้วแล้วเสร็จนะครับ
กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยส่งคนเข้าเข้าไปเยียวยาพี่น้องในหมู่บ้านนะครับ
เรามีขั้นตอนการปฏิบัติแล้วยิ่งพรบตำรวจใหม่มันจะออกเนี่ย
ขั้นตอนการปฏิบัติมันจะถูกบีบมากด้วยพรบตำรวจท่านท่าน
ท่านรองต่อศักดิ์ครับคือนั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือจะเป็นประชาชน
ก็จะใช้แผนยุทธวิธีแบบนี้หรือว่าหลักสากลก็ใช้ยุทธวิธีแบบนี้ใช่ไหมครับ
สำหรับผู้ก่อเหตุที่เป็นลักษณะแบบนี้
ใช่ครับเราเราใช้มาตรฐานเดียวกันคือผมไม่ได้มองเขาเป็นตำรวจหรือคนร้ายเลยนะ
เรามองเขาคือผู้ป่วยนะครับเขาต้องได้รับการบำบัด
อันนี้เป็นนโยบายแห่งชาติเลยเราทำโครงการบำบัดเนี่ยเยอะมากเลย
ที่ร้อยเอ็ดเนี่ยเราเข้าสู่กระบวนการบำบัดมีหลายหน่วยงานมากเลยที่ที่ทางภาครัฐ
แล้วกลับมาได้วันเดียวไม่กินยามันก็จะเป็นแบบนี้ครับ
ท่านครับทีนี้ผมผมขออนุญาตนิดเดียว สิ่งที่เขาเกิดขึ้นเนี่ย
มันต้องไปดูกันต่อไหมว่ามันเกิดจากอะไรความเครียดในการทำงาน
หรือว่าที่เขามีต้นกัญชามีบุหรี่มีเหมือนกับอุปกรณ์คล้ายการเสพกัญชาพวกนี้มันมันเกิดอะไร
บุหรี่เนี่ยที่เห็นบุหรี่เราส่งให้เขาเองนะครับบุหรี่เนี่ย ขอแล้วก็ต่อรองเขาตลอด อ๋อเหรอฮะ
เพื่อเราจะได้พูดคุยกับเขาเราตอนที่ท่านผอบอไปเราก็ส่งบุหรี่ให้เขานั่นแหละครับ
อย่าลืมว่าปัญหาของของคนมันไม่ได้เกิดจากปัญหาเดียวแล้วมันจะเกิดขึ้นเลย
มันเกิดจากปัญหาหลาย ๆ ปัจจัย เหมือนเราสูบลูกโป่งแล้วก็สูบไปทีละนิดละนิด
แต่ตัวไหนเป็นปัจจาเร่งหรือตัวคัตไลท์เร่งปฏิกิริยาให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้
เราก็เช็คมาทั้งหมดแล้วมันเป็นเรื่องส่วนตัวจริงครับทุก
ที่ทำงานก็อาจจะมีส่วนหนึ่งที่หมู่บ้านก็อาจจะมีส่วนหนึ่ง
แล้วแล้วเกี่ยวข้องกับอ่าเกี่ยวข้องกับกัญชงกัญชาอะไรที่เจออะไรพวกนี้ไหมหรือว่าใช้ยาเสพติด
เราให้พิสูจน์หลักฐานเข้า

ไม่ให้ใครเข้าเพื่อจะได้พอถอเข้า

ก็เห็นอุปกรณ์นะครับลักษณะคล้าย

มันคือโทรบอทเอ robot ของเราครับเรา

ถังสีฟ้าเนี่ยมันจะเป็น robot ครับ
เขาเขาคว้าโรบอตเราได้

เห็นดำๆเนี่ยคือ robot ของเรา แล้ว อ่าครับ ครับ

อันนี้ในในภาพที่เราเห็นเขา
คือเราเอาโดรนตัดสินใจเอาโดรนบินเข้าไปเลย

พอโดนเราหล่นปั๊บเขาก็เอาน้ำลาดโดน
เราก็เสียไปหนึ่งรถเราถึงได้ภาพนี้ออกมา
ถึงได้รู้จุดว่าเขาอยู่ตรงไหน

โดดหน้าต่างออกมาคือจุด
ตรงที่เขาอยู่ซึ่งแก๊สน้ำตามัน

อ่าเป็นอย่างนี้นี่เองอะ
เขาอยู่ในทะเลที่ได้เปรียบเราตลอด

ถ้าอัตราการเสี่ยงเราสูง

เรามีเวลาเวลามันไม่ได้

ต้องให้เวลาเราอัตราการเสี่ยง
เราก็บอกแล้วว่าเราจะปฏิบัติการถ้าเขาเผลอ
จังหวะที่เขาเผลอเราถึงเข้าปฏิบัติการ

เขาดูดูมือถือเขาตลอด
เวลาการไลฟ์สดงั้นเวลาเราให้นักข่าวให้ข้อมูลข่าวสาร
พี่บอกพี่ยังไม่ทำพี่อย่างนั้นอะ
แต่เพื่อเพื่ออีกอย่างหนึ่งเราก็เตรียมพร้อมเมื่อไหร่ถ้าเขาเผลอ
เราก็ต้องต้องเข้าแล้วเขายิงอัดเราหนักครับ
ค่อนข้างจะหนักมันก็ต้องมีการที่ที่ที่เราจะต้องหยุดยั้งเขา
งั้นลักษณะบาดแผลเราก็ไม่ได้ไม่ได้หวังตาย
ถ้าเราจะหวังชีวิตเขาไปตั้งแต่วันแรกแล้วล่ะครับ เอาละครับ
เชื่อว่าประชาชนที่ได้ฟังจะได้เข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วนะฮะวันนี้ขอบ
คุณจริงครับท่านครับสำหรับข้อมูลนะครับครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
คือชัดเจนเรื่องที่ท่านบอกเรื่องปฏิบัติการแล้ว

ชาวบ้านเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมาเยียวยาให้ต่อนะฮะ

ดูแลยังไงยังไงต่อฮะ คือจริงๆผมว่าท่านรองต่อศักดิ์ท่านพูดเมื่อสักครู่เนี่ยก็ครอบคลุมทั้งหมดนะครับผมว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยล่ะ
ท่านท่านท่านรองต่อศักดิ์ท่านมาดูเพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมเห็นท่านอยู่คนเดียวแล้วก็ ท่านนั่งแบบไม่ลูกน้องไม่ต้องมาดูแลท่านอะท่านให้ลูกน้องไปดูแลประชาชนหมดเลยท่านก็สั่งการดูแลของท่านไปนะครับก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะมีนักจิตวิทยาลงมาในพื้นที่นะครับถ้าเป็นแบบนี้ทุกเคสก็ถือว่า
ประชาชนก็จะได้ประโยชน์กับเรื่องนี้นะครับ

ยังไงเดี๋ยวโอกาสหน้าผมขออนุญาตมาถอดบทเรียนกันใหม่นะครับ

ผู้ชมครับหมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งพรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งไม่เจอกันนะฮะ
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล

วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี